คุณผู้ชมครับจากเรื่องของเมียนมาเรากลับมาในบ้านเรานะฮะ
แน่นอนตามต่างจังหวัดเนี่ยบางที

คือต้องจุดกองไฟเอากากมะพร้าวสุ่มเข้าไป
ให้มันมีควันขึ้นมาแล้วก็ไล่ยุงนะฮะ
พระสงฆ์รูปนี้เขาก็เป็นคนชอบจุดกองไฟเพื่อไล่ยุง
แต่ไปจุดอยู่ใต้กุฏิและท่านก็ไปจำวัดคือนอนในกุฏิ
สักพักหนึ่งไอ้กองไฟที่มันมีควันมันดันไหม้กุฏิครับ
แล้วมันก็ลุกไหม้ทั้งกุฏิกลายเป็นครอกพระรูปนั้น
มรณภาพในกุฏิไม่เกรียมเลยครับ
คือพระสงฆ์รูปอื่นคิดว่าพระรูปนี้หนีออกไปแล้ว
ก็เลยไม่มีใครไปช่วยหรือว่าอะไรเพราะว่าตะโกนไปก็ไม่มีเสียงตอบรับมา
สุดท้ายท่านมรณภาพเพราะว่าถูกไฟคลอกนะฮะ
ลักษณะกุฏิเป็นไม้แบบนี้มันยกพื้นสูงนิดนึง
ให้คนพอจะลอดเข้าไปได้นะฮะ
อันนี้คือสำนักสงฆ์บ้านขอนทองคำตำบลถ้ำกระต่ายทองอำเภอพรานกระต่าย
แล้วนะกุฏินี้เป็นกุฏิแฝดสองหลังติดกันเป็นไม้ครับ
คล้ายแบบกึ่งทรงไทยนิดหนึ่งนะฮะ
ใต้กุฏิเนี่ยมันมีกองไฟลุกไหม้มาแล้วก็ติดตัวกุฏิด้วย
คาดว่าน่าจะเป็นกองไฟที่พระเนี่ยเจ้าของกุฏิเนี่ยจุดเอาไว้เพื่อไล่
ให้ควันมันขึ้นมาเพราะยุงมันก็เยอะ

มีพระรูปหนึ่งหายไปชื่อว่าพระยง

ต่อมานะฮะก็ไปเจอ

มรณภาพอยู่ใต้กุฏิสภาพถูกไฟคลอก

เขาบอกว่าพระยงเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากโคราช

เป็นการชั่วคราวซึ่งพระยงเนี่ย
ปกติเป็นคนชอบจุดไฟ
เพื่อไล่ยุงใต้กุฏิให้ควันมันขึ้นมา

ไม่เห็นว่าท่านหายไปไหน
เห็นแต่ลูกไฟมันเกิดขึ้นที่กุฏิของพระยง

ตอนนั้นไม่มีเสียงร้องออกมาขอความช่วยเหลือ

กุฏิก็ตรงกองไฟนั่นแหละครับโอ้โหคุณผู้ชมนี่ฮะ
จีวงจีวอนยังอยู่นะฮะสาเหตุก็น่าจากการที่พระยงเนี่ย
จุดกองไฟใต้กุฏิเพื่อไล่ยุงแต่มันลามมันยังไม่ดับ
มันก็ลามติดกุฏิที่เป็นไม้และครอกตัวท่านเองมรณภาพ
โดยที่ท่านนั้นจำวัดอยู่แล้วก็ไม่รู้ตัวคงจะหลับสนิทเลย
หลับสนิทไปครับนะฮะสุดท้ายร่างท่านก็ไม่เกรียมคากุฏิของท่านเองแบบนี้แหละครับ